กรณีครอบครัวหัวร้อน
สำหรับคลิปที่เป็นคลิปหลักแล้วก็เป็นข่าว

คือเขาขับรถไปจอดอยู่ในพื้นที่ที่เขาห้ามจอด

ตำรวจก็เข้าไปจะไปขอดูใบขับ

ถ่ายคลิปเอาไว้ด่าตำรวจ

แต่ว่าถ้าดูในคลิปจริงคนชื่นชมตำรวจเยอะนะคุณภาคภูมิ

ตำรวจใจเย็นมากใจเย็นมากจริงค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับตำรวจที่อยู่ในคลิปนี้ค่ะ

ไปคุยว่าโอ้ทำไมถึงใจเย็นได้ขนาดนี้นะคะ
ร้อยตำรวจเอกวิทยาวุฒิพันธ์รองสารวัตรจราจร
สถานีตำรวจภูทรมาพตาพุธจังหวัดระยอง

ก็รู้สึกว่ามีท่านผู้บังคับบัญชานะครับ
ที่คอยดูแลนะครับมีพ่อแม่พี่น้องนะครับ
โดยเฉพาะคนชุมชนของมาตรพุทธนะครับ
มามอบช่อดอกไม้นะครับมามอบให้กำลังใจนะครับ
ก็รู้สึกดีใจนะครับขอบคุณท่านพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ของชาวมาบตาพุดนะครับที่เห็นการทำงานของพวกเรานะครับ
ก็ เราคิดว่าเราจะต้องเป็นพลังนะครับ
อันนี้ประจักษ์นะครับมันเป็นข้อเล็กน้อยนะครับ
ของประชาชนพี่น้องชาวมาตาพุทธเนี่ย

เราจะต้องเพิ่มความเข้มแข็งเพื่อที่จะ
เหมือนที่เขาที่มามอบกำลังใจให้เราครับ
พอสมควรนะครับการลงโทษกันทาง บางทีคนเราเนี่ย
เราก็ต้องมีการให้อภัยซึ่งกันแล้วกันนะครับสังคมนี้อยู่ได้เนอะ
ไม่ใช่ว่าจะไปหลายคนนะครับ ขอที่อยู่มาเดี๋ยวผมจะไปกระทืบให้
ส่งมาทางผมเนี่ยแต่ผมผมบอกว่ามันไม่ใช่นะครับ
คือว่าเราจะทำยังไงเราถึงจะหยุดพฤติกรรมแบบนี้นะครับ
เพื่อที่จะไม่ให้เขาไปทำที่อื่นนะครับโดยเรายึด สิทธิของคนอื่นเขา
เหมือนกันทุกคนนะครับเราไม่ได้ว่าคุณจะ เรียนจบนิติศาสตร์
เหมือนที่เขาบอกนะครับแล้วคุณจะสามารถที่จะไปดูหมินเหยียบหยาม
หรือว่าไปรังแก่คนอื่นเขาได้นะครับผมอยากต้องการแค่ว่าเขา
เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไม่ทำแบบนี้อีกแค่นี้ก็พอแล้วครับ
อับอายขายขี้หน้าอยู่ในสังคมไม่ได้ครับประมาณนี้ครับ
เนี่ยค่ะ เอกวิทยาท่านก็ใจดีนะ บอกว่าก็เห็นละว่ากระแสโซเชียลมันแรง
ก็ถือว่าเป็นบทเรียนแต่ไม่อยากให้ไปรุมประนาม

คือเขาบอกว่าวันที่เกิดเหตุ๑๐พฤษภาคม
คือตัวเขาเองเป็นหัวหน้าเวรจราจร

พอร้อยตำรวจเอกวิทยาไปถึงเนี่ยโอ้โหก็เจอนี่เลย
นางฮาไทยรัฐนี่เลยด่าเลยค่ะด่ายาบเลยค่ะ
เขาก็พยายามอธิบายนะว่าเออมันมีความผิดนะมันผิดกฎหมายจราจรนะ
ก็ชุนละมุนเลยก็โดนต่อยเลยด้วยเนี่ยโดนชกเลยนะคะ
คือเป็นชั่วโมงเลยนะกว่าจะระงับเหตุได้
พอไปถึงสถานีตำรวจครอบครัวนี้ก็ยังไม่หยุดโวยวาย
โวยวายโวยวายปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา

คือเขามีหลักการในการทำงานอยู่แล้วว่าเขาจะต้องอดทน

คือเขาเล่าเลยนะว่านอกจากถูกชกเบ้าตาเนี่ยนะถูกผลักอก ถูกจิ้มตาอะไรอย่างนี้
เขาบอกเขาก็ต้องอดทนทำงานมายี่สิบสี่ปีไม่เคยเจออะไรแบบนี้ค่ะ
ก็เลยบอกว่ามันน่าจะคุยกันดีเพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้
มันก็ส่งผลกระทบต่อตัวครอบครัวครอบครัวนี้เองอะเนาะ
แต่ก็ยืนยันนะคะว่าไม่บรรทอนไม่ย่อท้อในการปฏิบัติหน้าที่
ในส่วนของตำรวจจราจรนะคะก็ยืนยันว่าทำทุกอย่างตามขั้นตอนของกฎหมายอย่างถูกต้องค่ะ
คือครอบครัวนี้เนี่ยที่สุดแล้วยังแจ้งความกลับตำรวจอีกนะ
บอกว่าทั้งพ่อแม่ลูกนี่ก็ถูกตำรวจทำร้ายร่างกายอะไรอย่างนี้
เขาบอกเขาถูกตำรวจผลักก่อน
ตำรวจเลยบอกก็เดี๋ยวไปว่ากันด้านคดีความกันแล้วกันนะ
แล้วก็วันนี้ครับเนี่ยฮะชุดสีชมพูนี่คนนี้ครับนี่คือป้าจ่อยนะฮะ
จ่อยอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็เป็นพยานให้กับฝั่งตำรวจ
ว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นปรากฏว่าถูกคมคู่คุกคามจากครอบครัวนี้
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้วันนี้ป้าจ่อยต้องมาแจ้งความเลยฮะ
บอกว่าลงบันทึกประจำวันไม่ไหวแล้วป้าขอแจ้งความไว้ก่อนเลยนะครับ
ว่าครอบครัวนี้มาข่มขู่ป้านะฟังที่ป้าจ่อยพูดเอาไว้นะครับ
ผู้กองเขานิสัยดีมากนะ เขาทักทายกับแม่ค้าพวกป้าเนี่ยเออ
เขาก็สวัสดีครับขายดีไหมป้าขายดีก็ว่าขายดี
บางครั้งก็เอากับข้าวให้แกบางครั้งแกได้มาแกก็เอามาแบ่ง
ผลไม้พวกมะม่วงอะไรอย่างนี้แกเอามาจากบ้านญาติแก
แกก็เอามาให้มาให้ตรงที่ขายนั่นแหละ
แต่ผู้กองนิสัยดีมากนะคนใจเย็นมากผู้กองใจเย็นมาก
แล้วเขาไม่ได้ตอบโต้อะไรเลยไม่ตอบโต้อะไรเลย
ยืนเฉยยืนเช็ดเลือดอยู่อย่างเงี้ยเลือดไหลลงมาเขาก็เช็ดอยู่เช็ดอยู่อย่างเงี้ย
ถ้าเป็นตอนนั้นนะถ้าเป็นป้านิสัยเหมือนนู้นอะอดีตอะ
ไปแล้วตั้งแต่โดนตีตอนแรกแล้วมึงยืนอยู่หน้าร้านกูทั้งหมดใช่ไหม
กูใส่หมดเลยอย่าทำอย่างนี้เถอะมันตัดอนาคตตัวเอง
แล้วลูกหลานไอ้ตัวเล็กที่อุ้มมาจะไปสอนเขาว่ายังไง
จะเอานิสัยแบบนี้เราไปสอนครอบครัวเออมันเรามาคิดดูว่าเออ
ถ้าต้นแบบมันเป็นมาอย่างนี้มันจะบล็อกเป็นแบบอื่นได้ไหม
เออป้าว่ามันไม่ได้แล้วถ้าเป็นแบบนี้ตัดอนาคต
คือปัญหาของป้าจ่อยก็คือว่าพอถูกข่มขู่ก็ไม่กล้าไปทำงาน
แล้วป้าบอกป้าไม่ได้เป็นเจ้าของร้านขายข้าวแกงแถวนั้นนะ
ป้าเป็นลูกจ้าง เนี่ยไม่ได้ไปทำงานหลายวันแล้วก็ขาดรายได้
ส่วนครอบครัวนี้นี่โอ้โหเสื้อทีมนี่ถูกแชร์เลยนะฮะ
ผู้รับเหมาต้องออกมาบอกว่ากรุณาอย่าเหมารวมครับ
มันมีพวกก่อสร้างรับเหมาเนี่ยในทีมแบบนี้เสื้อแบบนี้มันมีหลายชุดหลายทีม
พอคนเห็นใครใส่เสื้อสีนี้คนจะเอ๊ะไว้ก่อนเลยไง
จำได้จากในคลิปแล้วคนก็ไปขายในโซเชียลกันเยอะเลยไง
มือถือยังดังอะ ล้อเลียนอ้างอิงจากคลิปคลิปเนี้ยครับอ่า
ส่วนท่านภูมิกับการสพมับตะพุธพันธุ์ตำรวจเอกอักขพงศ์สุนทรวิพาท
ก็พูดถึงการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์นะฮะ

ในวันแรกเราก็ได้แจ้งข้อกล่าวหา นายอิทธิพลนะครับ
คนชกร้อยตำรวจวิทยาว่าต่อสู้ขัดขวางนะครับ เจ้าพนักงานแล้วก็ดูหมิ่นด้วยเพราะในคลิปจะเห็นว่าเขาก็ตะโกนด่าทอตำรวจอยู่ด้วย นะครับ
หลังจากนั้นเราก็ได้มาศึกษาดูคลิปอีกนะครับ
แล้วก็มีคลิปที่ชาวบ้านส่งให้เราอีก
เราก็เห็นว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุที่ชัดเจนอีกสองคน
คือนายพยอมซึ่งเป็นพ่อของนายอิทธิพล
ซึ่งเป็นผู้ปกครองนะครับเป็นผู้ปกครองของนายอิทธิพล
แล้วก็คุณฮาไทยรัฐนะครับ
เราก็ได้เรียกมาแจ้งข้อข่าวหาในวันต่อมา
และในวันเมื่อวานนี้นะครับผมก็ได้ให้ร้อยเวร
ไปผัดฟ้องเนื่องจากผู้ต้องหาทั้งสามให้การปฏิเสธนะครับ
สำหรับในอิทธิพลเราก็ได้ผัดฟ้องไปตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับ
แล้วก็เบื้องต้นทราบมาเมื่อวานนี้ก็
ทางคุณฮาไทยรัฐก็มาแจ้งความดำเนินคดีกับ
ตำรวจในข้อหาทำเกินกว่าเหตุนะครับ
แล้วก็ทำร้ายร่างกายซึ่งก็ยังไม่ได้มอบหลักฐานอะไร
เราก็ลงประจำวันไว้เป็นหลักฐานก่อนนะครับ
ก็รอทางนั้นนะครับว่าทางผู้เสียหายคือคุณฮาไทยรัฐ
จะเอาหลักฐานอะไรมาเพิ่มเติมนะครับ

เราพร้อมที่จะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายที่ของตำรวจหรือเป็นฝ่ายของประชาชนนะครับ
เพราะเราเป็นเจ้าหน้าที่ที่ต้องดูแลประชาชนอยู่แล้วนะครับ
เนี่ยค่ะกรณีนางสาวฮาไทยรัฐสมทวินอายุสามสิบห้าปี
ผู้หญิงที่อยู่ในคลิปที่เป็นแม่ค่ะ
คลิปก็พ่อแม่ลูกใช่ไหมทั้งครอบครัวเลย
ที่เขาอ้างว่าเขาจบกฎหมาย
จบนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
โอ้โหนี่แบบสถาบันชั้นยอดเลยนะ

จบจริงหรือเปล่าคุณภาคภูมิ
นี่ค่ะคือชาวเน็ตเขาก็ขุดคุยนะคะ
จากพฤติกรรมที่เขาไปก่อเหตุกลางอยู่ในหลายพื้นที่แล้วเนี่ย

เอาชื่อเอานามสกุลไปตรวจสอบในเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์

ไม่มีชื่อนี้เนี่ย

ไม่เจอชื่อเขาในทะเบียนนักศึกษาของทางมหาวิทยาลัย

เอาเป็นว่าแต่ว่าเจ้าตัวเขายืนยันว่าเวลาที่เขามีเหตุการณ์ต่างทั่วราชอาณาจักร

แต่ถึงจะจบอะไรก็ตามคุณก็ไปทำกลางแบบนี้ไม่ได้อยู่ดี
คือสิ่งที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์เยอะ
แล้วก็มันไม่ได้ว่ารู้สึกดูแล้วสนุกสนานเฮฮาหรือขำขันอะไรกับเหตุการณ์นี้หรอก
แต่รู้สึกเศร้าใจกันมากก็คือว่า
เป็นทั้งครอบครัวเลยเหรอ พ่อแม่ลูกไม่มีใครห้ามใครเลยเหรอ ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วก็ที่ย้อนไปดูเนี่ยมันหลายพื้นที่หลายจังหวัดจริงอะค่ะ
จังหวัด๕๖จังหวัดได้ที่เราเล่าข่าวไปเมื่อวาน